กันที่แม่โบวันด้าบ้างดีกว่านะคะที่
เป็นการอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง
อายุครบ๓๗ปีเมื่อวันที่๒๙กันยายน
ที่ผ่านมาของคุณแม่สุดสตรองแม่โบแวนด้านะคะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพขณะ
ที่พาน้องมะลิลูกสาวไปร่วมทำบุญ

ซึ่งนอกจากจะขอพรให้กับตัวเองแล้ว
โบก็ยังขอพรให้กับสามีคุณปอทฤษฎี

พร้อมกับบอกรักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วยนะคะ
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแอบซึ้งไปตามกันเลยนะคุณนะ
โดยแม่โบเผยว่าวันคล้ายวันเกิดปีนี้
เพื่อนในหมู่บ้านรวมตัวกันจัดงานวันเกิดให้
ทำให้เจ้าตัวรู้สึกประทับใจ
รวมถึงทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่า
เมื่อครั้งที่สามีเคยอยู่ร่วมอวยพรในงานวันเกิดทุกครั้ง
ส่วนข้อความซึ้งที่โพสต์ลงในอินสตาแกรม
ก็คือความรู้สึกที่อยากจะบอกกับสามีผู้ล่วงลับนั่นเองค่ะ

กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาถ้าพี่ปอยอยู่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่ว่าวันเด็กวันปีใหม่วันเกิดใครก็จะแบบบ้านนี้ทำนี่นะบ้านนี้ทำ
กันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยก็เชื่อว่าถ้าพี่ปอมองอยู่ก็คงคงจะคงจะรู้สึกดี แล้วก็เมื่อวานก็ความรู้สึกเรา
ก็แล้วแต่จะคิดถึงเขาก่อน
แล้วก็อย่างน้อยก็จะบอกเขาว่าไปสบายได้เลย

ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เธอได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมนะคะ

ฝากไปถึงเหล่าพี่จ๋าฟังดีนะคะ
ที่ชื่นชอบความน่ารักของน้องมะลิ
ว่าอาจจะได้เห็นแม่โบและน้องมะลิ
ผ่านรายการเหมือนเหล่าทายาทคนดังคนอื่น
อย่างเป่าอย่างนี้เขาก็มีรายการเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ
โดยแม่โบยอมรับว่ามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องรายการอยู่บ้าง
แต่ยังไม่มีความชำนาญก็เลยอยากจะลองศึกษาดูก่อน
และหากในอนาคตได้ทำรายการสมใจ
แม่โบก็ตั้งใจจะนำเสนอรายการท่องเที่ยวจ้า
เห็นน้องกุ๊บกิ๊บทำแล้วเมื่อไหร่จะมาชวนไปสักที
อยากเจอเป่าไงยังไม่เคยเจอเลย
ก็อยากจะทำในเรื่องราวของการพาเขาไปเที่ยวแบบ

เดี๋ยวเคลียร์ช่วงนี้ให้มันโล่งก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยทีละสเต็ปทีละสเต็ปเอาถ้ามาลุ้นกันใหม่
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นรายการของคู่แม่ลูกสุดฮอตคู่นี้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม่โบทำงานออกงานอีเวนต์แทบจะทุกวันแล้วยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองอีก
ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่ากลายเป็นคุณแม่สุดสตรองไปแล้ว
แรงบันดาลใจให้กับซิงเกิ้ลมัมหลายคนเลยก็ว่าได้นะ
แต่ก็ชื่นใจนะเพราะว่าน้องมะลิค่ะมีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นทุกวัน

ร้องเพลงร้องเพลงพูดภาษาอังกฤษนะคุณ
บอกเลยว่าแม่โบเนี่ยนะแหมเคี่ยวเข็นได้แบบว่าสุดยอดจริง
พาไปพัฒนาทักษะในทุกด้านอย่างที่น้องมะลิเขาสนใจด้วย
ถ้ามีรายการท่องเที่ยวก็จะได้พากันไปเที่ยวหมดเลยเนาะ
ได้เที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยได้ตังค์ด้วย